สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
หลังจากวันดีสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดผ่านไป
ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีจะมีข่าวดีมีเรื่องดีเรื่องไหน
เข้ามาให้คุณได้ชื่นใจบ้างเดี๋ยวลองมาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยนะคะ
กลุ่มราศีที่ดวงมีเกณฑ์รวยเงินรวยทอง
หลังจากวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด มี สี่ ราศีด้วยกันค่ะ
ได้แก่ชาวราศีเมษพฤกษกพิจิกและกันค่ะ
ดวงชะตาของทั้งสี่ราศีนี้นะคะเรียกว่าโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินค่ะ
หลังจากวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดผ่านไปเนี่ยเรียกว่าดวงการเงินของคุณจะดีมากขึ้นนะคะ
อุปสรรคปัญหาหรือว่าเรื่องที่ทำให้คุณต้องกระเป๋าเงินรั่วค่ะ
เรื่องที่ทำให้คุณต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลานะคะก็จะลดลงไปค่ะ
แถมจะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ
เรียกว่าในช่วงจังหวะนี้ค่ะเป็นช่วงจังหวะแห่งการโกยเงินโกยทองโดยแท้เลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสมาอยู่ตรงหน้าค่ะและคุณพยายามขวายคว้าแล้วก็ขยันอย่างเต็มที่
คำว่าเศรษฐีก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะแต่ต้องขอกาดอกจันไว้ที่ชาวราศีกันนะคะ
ดวงชะตาของคุณค่ะมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้แต่อาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าราศีอื่นนิดนึงนะคะ
กลุ่มราศีที่ดวงมีเกณฑ์ได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองหลังจากวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ผ่านไป
มีห้าราศีด้วยกันค่ะได้แก่ชาวราศีเมถุนกรกฎธนูกุมและมังกรค่ะ
ทั้งห้าราศีนี้นะคะเรียกว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงการงานค่ะ
มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหลังจากวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ผ่านไปนะคะ
ในช่วงที่ผ่านมาค่ะทั้งห้าราศีนี้นะคะ
เรียกว่าเป็นราศีที่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานอย่างมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีกุมนะคะเรียกว่าเหนื่อยที่สุดในบรรดาห้าราศีนี้เลยค่ะ
แต่หลังจากวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดผ่านไปนะคะ
ดวงการงานของคุณค่ะจะเริ่มพลิกฟื้นนะคะ
หลังจากที่นิ่งมานานค่ะในตอนนี้นะคะ
ก็จะเริ่มมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาเยือนแล้วค่ะ
หากทั้งห้าราศีอยากจะไปเสนองานสมัครงานติดต่องานใดๆนะคะ
หลังจากวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดผ่านไปขอให้คุณลุยเต็มที่ได้เลยค่ะ
รับรองว่ามีข่าวดีมาเยือนอย่างแน่นอนเลยค่ะ
กลุ่มราศีที่ดวงมีเกณฑ์ได้พบกับความสมหวัง
หลังจากวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดผ่านไปแต่ต้องสู้ต้องลุยก่อนนะคะ
มีสามราศีด้วยกันค่ะได้แก่ชาวราศีตุลสิงศ์และมีนค่ะ
ดวงชะตาของทั้งสามราศีนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จความสมหวังค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดจุดนั้นนะคะคุณต้องสู้ต้องเหนื่อยต้องลุยก่อนค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีมีนนะคะอย่าเรียกว่าสู้เลยค่ะต้องเรียกว่าบู๊ล้างผ่านเลยนะคะ
ชาวราศรีมีนค่ะดวงมีเกณฑ์ต้องเหนื่อยมากเป็นพิเศษนะคะถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ
พูดโดยรวมเลยนะคะดวงชะตาของทั้งสามราศีค่ะ
คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แต่แค่ต้องเหนื่อยต้องสู้ก่อนนะคะ
ดวงชะตาของคุณค่ะจะไปหวังพึ่งพาใครไม่ได้เลยต้องหวังพึ่งพาสองมือนะคะแล้วก็ลำแข้งของคุณค่ะ
ถึงจะประสบความสำเร็จสมหวังค่ะ
หลังจากวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด คุณจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าคุณจะได้รับความสำเร็จและความสมหวังเป็นการตอบแทนอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นคนราศีอะไรนะคะหมอไก่ก็ขอแนะนำให้คุณหมั่นไหว้พระทำบุญสวดมนต์บ่อยๆค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมบารมีทำให้ดวงชะตาของเราดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง